สวัสดีครับคุณคุปตนันครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
กลางวันนี่แดดแรง ตอนเย็นๆค่ำๆนี่ โอ้โหไม่รู้เป็นยังไง ใช่ครับ อากาศอุณหภูมิลดอีก
นี่เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้เนี่ยดวงอาทิตย์เขากำลังจะเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากเมืองไทยของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ

จะเป็นจุดที่เจอกับดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
ดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉากที่เชียงราย
นั่นหมายความว่าตอนนี้อากาศจะเริ่มร้อนขึ้น

แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเมฆบนท้องฟ้าแดดก็จะแรงเป็นพิเศษ
สิ่งที่จะต้องเจอกันถ้าเกิดอยู่บนภูเขาอยู่ในป่าเนี่ย
อุณหภูมิระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะ
บางวันช่วงกลางวันอุณหภูมิอาจจะไป สามสิบ เกือบ สี่สิบ
นะครับแต่ว่าตอนเย็นตอนกลางคืนอุณหภูมิก็ลดหวบเลย

ใครที่ไม่คุ้นชินอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพดีหน่อย
ฝนอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์แล้วนะครับ

แต่ก็ยังต้องระวังฝนที่เกิดจากลักษณะทางกายภาพ

เดี๋ยวมีภาพให้ชมแล้วก็มีกราฟิกให้เห็นภาพชัดเจน
ว่าฝนเกิดจากอะไรรวมมาถึงพายุด้วย

ว่าจากการตรวจสอบณตอนนี้
มีอิทธิพลและบทบาทกับพื้นที่เมืองไหนของเรา
รวมไปถึงจุดที่ตอนนี้ทุกทีมระดมกำลังเข้าไป
ช่วยน้องทั้งสิบสามคนที่อยู่ภายในถ้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้สถานการณ์ฝนยังคงอยู่ที่

ก็เดี่ยวนำเอามรสุมเข้าสู่ในหย่อมฝนดังกล่าว
ดังนั้นหย่อมฝนส่วนใหญ่ตอนนี้
จึงไม่ค่อยมีบทบาทกับในพื้นที่มากนักนะครับ
จึงตกไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนช่วงที่ผ่านมา
จะตกในระยะเวลาสั้นแล้วก็ตกเป็นจุดเท่านั้น
และที่สำคัญครับตอนนี้หลายคนหลายพื้นที่ได้เจอกันเรื่องของฝนที่กระหน่ำลงมา
โดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางประเทศไทยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นผลพวงมาจากพายุหรือเปล่านะครับ
ก็เป็นผลพวงจากพายุด้วยกัน
แต่ว่าผลพวงนั้นเป็นแค่หางเท่านั้น
เป็นหางของพายุที่มีการดูดเอากระแสลม
สังเกตว่ากระแสลมมีการผ่านในพื้นที่
ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

ดังนั้นพายุลูกนี้โอกาสที่จะส่งผลต่อในพื้นที่

แต่ว่าหลังจากพายุลูกนี้จะมีพายุอีกหนึ่งลูกครับ

ซึ่งก็คาดการณ์ว่าก็จะมีบทบาทมากเลยทีเดียว
กับสภาพอากาศเมืองไทยของเราอีกช่วงหนึ่งที่

นี่คือกราฟิกนะครับแสดงการก่อตัวของกระแสลม
ก่อตัวของพายุหลังจากนี้เป็นต้นไป
พายุลูกที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นพายุพระพิรุณ
นี่คือการคาดการณ์ก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่แนวปะทะอากาศ
ระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนก็จะเคลื่อนไปแนวนี้นะครับ

กระแสลมที่พัดผ่านเมืองไทยของเรานะครับไปยังพายุลูกนั้น

ก็ทำให้ตอนนี้ในพื้นที่ตอนกลางประเทศมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ

ก็จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ

ซึ่งจากการก่อตัวของพายุลูกนี้ที่มีลักษณะแนวต่ำกว่านะครับ
จึงมีโอกาสที่จะดึงฝนจากฝั่งพม่าเนี่ยนะครับ

ก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีแนวกระแสลมที่ดึงเอาฝนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือได้นะครับ
แต่นี่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์
แต่วันนี้ครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับว่า
มีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นในพื้นที่ที่ หลายหน่วยงานเข้าปฏิบัติงานนะครับ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นะครับ
คือลักษณะของฝนที่ตกมาแบบตกจุดเดียว
อย่างภาพที่เห็นตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าตรงนี้คือแนวเขานะครับ
ฝนตก บริเวณเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งลักษณะนี้เองเนี่ยนะครับเป็นลักษณะทางกายภาพของภูเขานะครับ
ที่เมื่อมีกระแสลมที่หอบความชื้นเข้ามาจากทะเลก็คือในบริเวณอ่าวเบงกอตามกราฟิกตัวนี้นะครับ
กระแสลมดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนชื้นพอมาเจอภูเขาก็จะมีการยกตัวขึ้นไปตามแนวภูเขานะครับ
มีการสะสมความชื้นขึ้นไปเรื่อยนะครับยกไปตามทางลาดแบบนี้
ข้างบนเนี่ยนะครับพอเจออากาศเย็นกว่านะครับก็จะมีการกลั่นตัวกลายเป็นฝนแล้วก็กลายเป็นหยดน้ำตกลงมา
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณยอดเขาเกิดขึ้นได้จุดที่มีฝนตกก็คือบริเวณหน้าเขานะครับ
ส่วนหลังเขาก็จะเป็นลักษณะของอากาศที่ค่อนข้างแห้งนะครับดังนั้นจึงทำให้มีลักษณะฝนตกแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับ
ซึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับจะเจอกันในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยคือในภาคเหนือในช่วงสัปดาห์ที่สองของพฤษภาคมนะครับแล้วก็ยาวต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเจอต่อไปนะครับ
และที่สำคัญครับสภาพอากาศในพื้นที่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
ความชื้นก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว
ที่จะสามารถก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝนได้ในพื้นที่ตามแนวภูเขานะครับ
ส่วนกระแสลมตอนนี้อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
จึงทำให้ความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
ไม่สามารถที่จะพัดออกไปจุดอื่นได้มากนัก
จึงทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวความชื้นเยอะจนถึงจุดอิ่มตัว
ก็สามารถที่จะกลายเป็นเมฆแล้วก็กลายเป็นกลุ่มฝนตกในพื้นที่ได้
ส่วนใหญ่ก็จะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่นะครับต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสตกมากที่สุดนะครับ
ทัศนวิสัยก็ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร สามารถที่จะมองไปได้สะดวกอยู่
ส่วนอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสามสาม ก็อุณหภูมิจะเย็นลงเรื่อยๆ
แล้วก็จะค่อยสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงสายของวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ก็ถือว่ายังคงน้อยเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๗๐๘๐ของพื้นที่
แต่ถ้าหากดูปริมาณน้ำฝนสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือทางภาค
เปรียบเทียบกับภาคอื่นก็จะพบว่าภาคเหนือ
ดูในช่องของฤดูฝนก็จะพบว่ามีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่อันดับที่สี่
อันดับแรกก็คือภาคใต้ฝั่งอันดามันรองลงมาก็คือภาคตะวันออก
ภาคอีสานภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ
เป็นจุดที่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมา
ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับเหมาะสำหรับการทำการเกษตรต่าง
แต่ที่อย่างที่บอกเลยครับว่าสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือ
คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกลางวันร้อนกลางคืนหนาวเย็น
และที่สำคัญก็คือวันที่สิบเจ็ดนี้ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากในพื้นที่ภาคเหนือ
นับไปอีกหนึ่งเดือนนะครับก็คือสิบเจ็ดเดือนสิงหาคม
จะมีฝนตกหนักอันนี้ฝนตกหนักจริง
ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลักตามมาในช่วงนั้นกัน
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
เกี่ยวกับการแปรปวนของสภาพอากาศแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนในพื้นที่
นะครับนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ